ที่สอดรู้สอดเห็นก็เลยเลี้ยวเข้าไปใต้ตึกแห่งหนึ่งหันซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่
ก็เลยยืนคุยกับรอปภซะเลยโอ้เดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้กันนะ
แววมาว่าฝ่ายข่าวช่องหนึ่งมีความเห็นไม่ตรงกันกับผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน
ถึงขั้นจะต้องแยกทางกันเดินนะแม่ แองจี้เขียนใหญ่เลยนะ
คุณพ่อก็ทำเรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยแต่ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่แคร์
คุณพ่อกันเลยแต่เสียใจด้วยค่ะอีฝ่ายคุณพ่อก็เชิดนะ
เพราะยามกระซิบว่าคุณพ่อเนื้อหอมยังไม่ทันออกจากตึก
ก็มีสองช่องใหญ่รอหยิบชิ้นปลามันอยู่แล้ว
แถวไหน งานนี้ไม่รู้สิคุณแม่
งานนี้ไม่รู้ว่าผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน
จะขึ้นรถไฟฟ้าไปเดินเฉิดฉายช่องไหน
ระหว่างป้ายอโศกกับป้ายวิภาวดีต้องลุ้นกัน
แต่อีแมวขอกระซิบข้างหูเบาบอกว่า
ห้ามกระพริบตานะจ๊ะเดี๋ยวจะตกข่าวใหญ่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แองจี้เขียนใหญ่เลยนะคะ
วิเคราะห์สิ่งเราก็นี่ไงเราต้องหา main idea พระรามสี่ คุณพ่อจอมโหดแล้วก็ต่อด้วยผู้ประกาศ มีไมค์แม่ปิ้งไหม อะ

ความนี้มาให้ผมเต็มไปหมดเลย เนี่ยส่งมาหาผมเนี่ยคุณอุ๋ยภาคภูมิ พี่คุณอุ๋ยก็ทำรายการใช่ไหม อันนี้ keyword ที่ที่ดึงออกมาได้ พระรามสี่คุณพ่อจอมโหดผู้ประกาศ
คุณพ่อจอมโหนโหนนี่มันก็มีแบบโหนอะไรอะรายการอะไรที่ชื่อโหนโหนน่ะ มีสอง โหนบ้านโหนเมือง หลา หรือเขาหมายเป็นโหนโหนคือหมอดูเปล่าคุณแม่ นั่นหอหีบรอเรืออันนี้หอหีบนอนหนูโหน
นั่นมันโหนแบบว่าโหนอะไร ไปไปไปเวลาหมดแล้ว แต่ติดใจเนี่ยอุ้ย อย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ที่ชอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหรอ อ๋ออายุเยอะแล้ว แสดงว่าเป็นคนแก่ ชอบอุ้ยอยู่นั่นน่ะไอ้เรียกว่ามีลูกผู้หญิงใช่ไหมหาว่า ไปไหนอะลาแล้วเหรอ เจอกันวันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์มาเฉลยดีกว่า ไปไป เดี๋ยววันจันทร์ แต่เจ๊มอยนี่มัน เขารู้ได้ยังไงพี่ เขาแน่นอน ก็เขาพูดชัดเจนว่าเขาอะ ขับรถไปเส้น
แล้วเขาอยากรู้วิธีการอยากรู้เขาถามรปภเขารู้ พี่เมย์เอาตรงๆแสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่มากขนาดรปภในตึกยังรู้อะ